แม่ดีใจมากเลยกับงานศพสวยงาม
ไม่ใช่แม่แม่ไม่ได้มีเวลามาลูกตายยังไงก่อน

มันจี้จุดจี้ใจจุดแม่ตรงตรงประโยคไหนอะ

ตั้งแต่ธันวามกราอย่างเงี้ยโมก็จะแบบว่าจะเห็นว่ามามาหาบ่อยนึกออกปะล่ะ
แล้วนางก็มีละครกับช่องวันด้วยนางก็จะมาหาบ่อยปรากฏว่าเราก็รู้ว่า
ว่าอะไรเป็นอะไรอะนึกออกป่ะรู้รู้รู้ในชีวิตในตอนนั้นอะ
แล้วอยู่ดีดีแบบเฮ้ยแม่เดี๋ยวก่อนนะ เอสุภาชัยเขาออกเงิน

โอเคแม่แม่แม่ควรจะขอบคุณไม่ใช่แม่บอกโอ้โหสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้
แม่ดูสิคนทั้งประเทศเนี่ยสิบสี่วันเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน

เขาไม่ได้หลับนะเขากำลังสืบหาความจริงว่าอะไรเป็นอะไร

เชื่อป่ะนี่รถเมย์มดดำแองจี้นี่พี่ลืมวันเวลาหมดเลยนะ

แล้วเธอคิดดูเธอยังมีข้อมูลเชิงลึก

ลงบ้างยังอะยังไม่มีคำว่าลงคลิปใหม่ก็มีมาเรื่อย
คนทุกคนทั้งประเทศอะไม่ต้องคิดอะไรคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
แฟนโมอะเบิร์ตอะ คนตามเป็นล้านอะ ไอจีตามละ
เพราะคนก็ส่งกำลังใจไปให้แต่แม่แม่จะไปตื่นเต้นอะไรกับงานศพ
สวยงามแม่ต้องไปตื่นเต้นว่าลูกแม่ตกเรือยังไงอุบัติเหตุเปล่า
ทุกคนคิดว่าเป็นฆาตกรฆาตกรรมหมดแม่เป็นอะไร
คุณพูดอย่างงี้เดี๋ยวแม่ก็โกรธพันเปอร์เซ็นต์หรอก มันก็ต้องโกรธอะ
จะกล้าไปงานศพหรือเปล่าฉันยังไม่รู้เลยแต่แม่ด่าฉันก็ไล่ออก
พี่ก็จะไปพรุ่งนี้พี่ยังไป ไปวันเสาร์แล้วกันเธอ
ไปพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไม่รู้จะแบบ เอ้า มาทำไมเนี่ยหนุ่ม
ก็ใช่ไง ให้วันนั้นพี่หนุ่มถามแล้วไม่ใช่เหรอ
ว่าแม่โกรธพี่หรือเปล่า เออเขาบอกแม่ไม่ได้โกรธพี่แม่ไม่ได้โกรธ
เดี๋ยวฉันกลัวแม่เป็นลมอะ แม่เป็นลมแม่เมื่อวานก็เป็นแล้ว
ไม่รู้ว่านางป่วยหรือเปล่าเธอ อืม ไม่รู้เหมือนกัน อะก็
แต่ที่แน่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยงานคุณตังโมเนี่ยก็จะจัดอย่างสวยงามเลย
นะฮะเพราะว่าคุณเบิร์ตเนี่ยก็เป็นคนไปคุมงานเอง
ไปดูเองเลยว่าจะต้องยังไงอะไรยังไง เนาะ สดกว่าไทย อืม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา